เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูเจ้าหน้าที่สำนักกรมศิลปากรที่ สิบสี่ นครศรีธรรมราชนะฮะ
รื้อนั่งร้านเก่าก่อนที่จะตั้งนั่งร้านใหม่
สำหรับการบุรณปรียอดทองคำองค์พระบรมธาตุเจดี
นี่เราติดตามความคืบหน้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ

เนื่องจากการบุรณะตัวองค์พระบรมธาตุเจดี
ตั้งแต่ปล้องฉะไหนลงมาเสร็จสิ้นแล้วนะ
และจะมีการติดตั้งนั่งร้านใหม่ที่มีความมั่นคงแข็งแรงกว่าเดิม
เพราะว่าจะต้องขึ้นสู่ยอดที่สูงกว่าเดิมไงคุณนะครับ
เพื่อทำการบูรณปรียอดทองคำแล้วครับ
โดยนายอานัทบำรุงวงผู้มนวยการสำนักกรมศิลปากรที่ สิบสี่ นครศรีธรรมราช
บอกว่านั่งร้านเดิมที่ติดตั้งอยู่รอบองค์พระบรมธาตุเจดี
เป็นนั่งร้านที่ติดตั้งสำหรับการสำรวจ
มีพื้นที่จำกัดประกอบกับเรื่องของความสูง
แล้วก็เรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศโดยเฉพาะกระแสลมและก็ฝน
แล้วก็อายุของการติดตั้งที่ค่อนข้างนานมาแล้วล่ะ
ที่เริ่มที่จะบูรณะกันตั้งแต่แรกที่เราติดตามกันมา
ตอนนี้นั่งร้านที่ติดตั้งอยู่ก็ถือว่าไม่เหมาะสม

จำเป็นต้องลื้อนั่งร้านลงมา
แล้วก็ค่อยเก็บงานจากยอดพระธาตุ
ไล่ลงมาถึงตัวองค์พระธาตุตามลำดับ
แล้วก็เก็บนั่งร้านข้างบนก่อนไงคุณ
ต่อจากนั้นก็จะมีการติดตั้งนั่งร้านชุดใหม่
ซึ่งเป็นนั่งร้านสำหรับการบูรณปรียอดทองคำ
ระดับสูงขึ้นไปโดยเฉพาะเลยเพื่อความแข็งแรง
โดยจะมีสปริงยึดโยงแปดเส้น

ทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นแข็งแรงมั่นคงและปลอดภัยแน่นอนนะครับ
สำหรับทองคำใหม่นั้นนะครับแบ่งเป็นสองส่วน
คือในส่วนของเงินบริจาคที่นายจิมมี่ชวาลาบริจาค

ในพระบรมราชุปธรรมจำนวนกว่า ยี่สิบแปด ล้านบาท

ระหว่างกลีบบัวคว่ำกับกลีบบัวหงายเรียบร้อยแล้ว
และก็ในส่วนของจังหวัดและกรมศิลปากร
ที่ได้มีการจัดซื้อทองคำเก็บไว้แล้วนะครับ
เฉพาะในส่วนของทองคำนั้นถือว่าเพียงพอแล้ว
ในการบูรณะปรียอดทองคำของทาง พระบรมธาตุนะครับ
จากนี้คาดว่าจะมีการติดตั้งนั่งร้านใหม่สำหรับการบูรณะปรียอดทองคำใน
มกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็จะใช้เวลาในการบูรณะปรียอดทองคำเป็นเวลาอีก สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับ ก็มีนาเมษาเนาะประมาณ นะครับ ค่ะ